ใดๆให้มาพูดนะเข้าใจ

การเมืองได้นะ ตอนนี้

มีไหม

ครับ ที่ใช้ถุงดำคลุมหัวนี่
คือว่าต้องการที่รับสารภาพหรือว่ามีการรีด

ไม่แจ้งต่อผู้บังคับบัญชาล่ะครับใน

ร่วมกันแล้วใช่ไหมหรือว่าคิดยังไง

ครับก็ผมคิดว่า

กับรูปคดี ถ้าคุณ